อย่างที่โหมโรงกันไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็บอกคุณผู้ชมว่าอยากให้เกาะติดกับเราไทยรัฐทีวีเราติดตามแน่นอนเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลสิบเอ็ดคนวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราสรุปให้ฟัง
ในแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เปิด อภิปราย นะคะ ครับ อายที่เกิด ขึ้น
โดย ให้ เหตุผล ว่าทำไมต้องมีการ อภิปราย ไม่ไว้ วางใจ ในธีมเด็ดหัว สอยนั่ง ร้าน สิ่งที่ผมอยากจะ เน้นย้ำเรื่อง ภาวะผู้นำและขาด วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือ เหตุการณ์

พลเอกประยุทธ์ ขาดภาวะ ผู้นำในการบริหาร ประเทศก่อนหนี้มหาศาลจน ประเทศพังเสีย หาย ทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์
แต่งตั้งบุคคลมาออกแบบรัฐธรรมนูลให้อยู่ในอำนาจเพื่อสกัดคนคนเดียว
บริหารประเทศโดยขาดความรู้ความสามารถขาดวิสัยทัศน์ แต่งตั้งตัวเองและทหารมาแก้ไขปัญหาที่ไม่ถนัด
ทำ สงครามกับ ชนกลุ่ม น้อย พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่จริงนะคะ
บอกว่าเมื่อมาบริหารประเทศผลักดันด้วยวิสัยทัศน์มีความเปลี่ยนแปลง
ถ้ามองด้วยใจไม่ได้มีอคติ
นายกรัฐมนตรีไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
มีตัวอย่างให้เห็นเรื่องของการตั้งสอบคอว่า
สามารถแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วง สอง ปีได้

ยืนยันว่ามีวิสัยทัศน์ไม่ด้อยกว่าอดีตนายกบางท่านค่ะ

ต้องการทำลายคู่แข่งเพียงคนเดียว
ท่านก็เขียนลำนูนมาเพื่อเพียงคนเดียว

เพราะท่านคิดว่าเป็นพักการเมืองของคนคนเดียวคนนั้น
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง

เหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละ

ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน
ว่าดีกว่าผมโน่นนี่

ของพลเอกประยุทธ์ ถือว่าเป็น ไฮไลท์ของวันนี้นะพี่ อุ๋ยติดตามดูเขาบ้างกันแล้วกัน นะทหาร

ใช่นี่คือเริ่มต้นก็แบบโอ้โห
ผู้นำฝ่ายค้านกับผู้นำรัฐบาล

นายกรัฐมนตรีโต้กลับข้อกล่าวหาที่ว่ามีบุคลิกภาพแปรปรวน
เสพติดอำนาจทำให้ประเทศพังพินาศเดี๋ยวลอง
ดูนะคะ นอกจากหลงตัวเองแล้วเนี่ย ยังแสดงอาการที่เรียกว่าโอหังคลั่งอำนาจ มันเป็นกลุ่มอาการชนิดหนึ่งครับ ทาง
กลับปล่อยให้มีอาการกำเริบมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วฉลาดกว่าผมอยู่แล้ว นะ โชคดีที่ผมไม่ได้ไปรักษาอะไรกับ
ท่าน เพราะว่าผมท่านว่าผมมีอาการพิการทางสมอง ผมก็โชคดี ถ้าผมเป็นผมก็รักษากับท่านไม่ได้ อันนี้เขาต้องเปิดหัวกันก่อน

แล้วก็ไล่รัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนไป
เนื้อหาหลักก็คงอยู่ในเวทีสภานั่นแหละ เดี๋ยวจะให้ฟังนะฮะแต่ไปดูตรงนี้หน่อย ค่ะ
คือนอกห้องประชุมสภาเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเขาโหมโรงด้วย teaser ต่าง
นี่วันนี้ในส่วนของทางฝั่งของเพจที่เขาสนับสนุนรัฐบาลเขาก็เลยทำโปสเตอร์ออกมานะครับ
โอ้โหนี่ฮะเหมือนกับว่า อืมนี่ไม่มีวันตาย ทางประธานวิปฝ่ายค้านนะครับคุณสุทินคลังแสงเห็นแล้วบอก สู้กลับ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันนะ ข้อความที่บอกว่าพยักร้ายไม่มีวันตายเนี่ยทางฝ่ายค้านบอกไม่เป็นไร
ฆ่าไม่ตายแต่อาจจะน่วม แล้วยังบอกด้วยว่า
ของพรรคเพื่อไทยที่ทำออกมาเนี่ย ตื่นเต้นกว่านะ ที่เหมือนกับ ซีรีส์เกาหลีใช่ไหม นี่ของทางเพื่อไทยเขาก็ขิงกันไปบลัฟกันไปนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ สีสันอีกอย่างหนึ่ง
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
นี่ชี้เลยนี่เห็นไหม
มีไม้มาด้วยเขาบอกนี่คือไม้เรียว
เหน็บไม้เรียวเข้าสภา
จะเอาไปชี้นายกและรัฐมนตรีที่อยู่บันลัง

แต่ไม่รู้ประธานสภาจะให้ใช้หรือเปล่า

ทำท่าให้ดูบอกตั้งใจจะไปใช้อย่างนี้

ต้องรอดูที่คุณถึงคิวคุณมงคลกิจอภิปราย

จะขออาสาเป็นตัวแทนของทางพรรคฝ่ายค้านนะฮะ
ซึ่งทางเขาเนี่ยเป็นพักฝ่ายค้านอิสระนะพักไทยศรีวิรัย
จะไปคุยกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ไปคุยกับสสสิบหกคนในพัก
ที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มสิบหกให้ดี
อย่าไปแหกมติของฝ่ายค้านไปสนับสนุนรัฐบาล
ค่ะ เรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยค่ะ
คือนักข่าวพยายามจะคุยด้วยมากเลยนะพี่อุ๋ยวันนี้

คือด้วยความที่ว่าอย่างที่เราเล่าไปนะคะ

บอกว่าแน่นอนตัวเองฝ่าย ค้านละจากตัวท่าน เองเป็น ตัวอย่างที่ไม่ ดีแล้วอืม
ยกเว้นพลเอกประวิทย์จะโหวตให้ท่านคนเดียว

เพราะฝ่ายค้านเขาจัดสรรเวลาในการอภิปรายไปหมดแล้ว

ทีนี้ทางด้านหัวหน้าพักเพื่อไทยและประธานวิปฝ่ายค้านบอกว่า
อ้าวแล้วทำไมไม่ประสานมาล่ะ

ถ้าร้อยเอกธรรมนัฐประสานมา
ในวันนี้ก็แบ่งให้เลยพร้อมแบ่งให้เลย

เราเราก็รอตลอดเราก็เตรียมไว้ให้อยู่
แต่ว่าถ้ามันช้าเกินไปลึกไปจนถึงวัน
วันนี้พรุ่งนี้มันก็จะยากแล้ว

แต่ว่ามันต้องรีบพูดวันนี้ รีบแจ้งความจำนง
ผมว่าก็ประมาณนี้ได้
นี่แหละทีมข่าวก็เลยพยายามจะคุยกับร้อยเอกธรรมนัฐ

ที่สภาวันนี้ก็เหมือนกับเลี่ยงเจอนักข่าวอะค่ะ
นักข่าวบอกมาแบบนี้
คือจอดรถใต้ดินขึ้นลิฟต์ขึ้นห้องประชุมเลยชั้น

นี่นะคะก็ทักทายพักฝ่ายค้านเดินดูที่นั่งพักเศรษฐกิจไทย
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาจากคุณพิรวิทย์ค่ะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักธรรมบอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐไปหารือ
คุณพิเชษสสพลังประชารัฐเกี่ยวกับแนวทางในการลงมติในการโหวตนะคะ
มีข้อสรุปร่วมกันว่าจะจัดหนักพลเอกอนุพงศ์คุณสันติพร้อมพัฒน์
มีแนวโน้มว่าจะโหวตคว่ำสองคนเดี๋ยวรอฟังการอภิปรายก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้หลังจากที่ผู้นำฝ่ายค้าน
กับผู้นำรัฐบาลเขาเปิดฉากกันไปแล้วเนี่ย
รัฐมนตรีสิบคนนะที่ถูกฝ่ายค้านอภิปรายพร้อมนายกเป็นสิบเอ็ดคนเนี่ยนะ คุณอนุทิน โดนคนแรกเลย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัว ค่ะ
คือฝ่ายค้านเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่เรื่องนโยบายปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดของ
พรรคภูมิใจไทย บอกว่าเป็นการปลดล็อกโดยยังไม่มีกฎหมายควบคุมที่รัดกุม
นี่เข้าใจตรงกันหรือยังไรนะฮะสองพักนะฮะเพื่อไทยกับทางก้าวไกลเนี่ย
เขาเอาเทปคำปราศัยของคุณอนุทินมาเปิดในที่ประชุม ซึ่งเทปคำปราศัยนั้นเนี่ยนี่ฮะ
ตอนไปขึ้นเวทีของพักภูมิใจไทยมีใจความประมาณว่าจากนี้ไปกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดจะเป็นยาพารวย
เอาไปรักษาโรค แล้วนำไปพีสูบกันเองได้แต่อย่าออกไปสูบนอกบ้าน
ฝ่ายค้านเขาบอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยเป็นการพูดแบบไม่รับผิดชอบต่อสังคมหรือเปล่า
ทำให้กระทรวงศึกษาหรือว่าราชวิทยาลัยกุมารแพทย์เนี่ยต้องออกมาเรียกร้องให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
เหมือนเดิมมันส่งผลกระทบกับประชาชน เป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดเม็ด
ปลูกกัญชาแล้วจะไปขายที่ไหนทั่วโลกเขาไม่ได้ยอมรับนะ
ไปผิดสนที่สัญญาที่ไทยทำไว้กับต่างประเทศหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณอนุทินก็ลุกขึ้นชี้แจงนะฮะ
บอกว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อตกลงใดในทุกเรื่อง
ตอนนี้สภากำลังเร่งออกกฎหมายที่รัฐกลุ่มมาควบคุมเรื่องของกัญชาอยู่
ยืนยันว่าไม่เคยมีนโยบายนำกัญชาไปใช้เพื่อการสันทนาการ
ที่ผิดพลาด ผมขออนุญาต กัญชาเป็นยาพารวย กัญชาเป็นยารักษาโรค เพราะวันนี้พรรคภูมิใจไทยยืนยันว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป พวกเราปลูกได้บ้านละหกต้นครับ เมื่อปลูกแล้ว ก็สามารถนำไปขายได้นำไป
สมอาหารได้นำไปเป็นเครื่องปรุงอาหารได้นำไปรักษาโรคได้นำไปป้องกันโรคได้ แล้วนำมาพีสู่กันเองก็ยังได้ครับ
โยบายกัญชาของรัฐบาลนี้ไม่ขัดหรือแย้งกับอนุสัญญาเดียว
ว่าด้วยยาเสพติด ให้โทษขององค์การสหประชาชาติ
ซึ่งอนุญาตให้นำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ครับ
องค์กรสหประชาชาติจัดกัญชาไว้ อันดับแรกนะครับ ไว้ในอันดับที่สี่
คือเป็นประเภทยาเสพติดร้ายแรง แต่ อนุโลมให้ใช้ทางการแพทย์ และวิจัย
ฟังให้ดีนะครับขีดเส้นใต้นะ ทางการแพทย์และวิจัยเท่านั้น
ประเทศไทยของเราไม่จำเป็นต้องไปปฏิบัติตาม ประเทศอื่นหรือว่าเขาทำอย่างไรนะครับ

เราก็ไม่ผิดข้อตกลงใดข้อผูกมัดใดที่เรามี
ของคนที่ทำมาหากินโดยสุจริต อ่านี่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะ ครับ ค่ะ ท่านต่อมาค่ะ คุณศักดิ์สยามชิด
ชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ โอ้นี่เลขาพักภูมิใจไทย
ข้อกล่าวหาคือปกปิดทรัพย์สินซุกหุ้นบริษัท

ทีนี้ค่ะทางฝ่ายค้านเขาไล่เรียงแบบนี้
บริษัทที่ว่านี้ก็คือปี สองพันห้าร้อย
มีคนในตระกูลชิดชอบถือหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ตั้งสำนักงานก็อยู่ในบ้านของคุณศักดิ์สยาม
พอมีตำแหน่งทางการเมืองก็ออกจากการเป็นผู้ถือหุ้น
ย้ายที่ตั้งสำนักงานไปอยู่ที่อื่น

ก็โอนหุ้นกลับมาเป็นของตัวเอง
พอจะเลือกตั้งก็โอนหุ้นไปให้นอมินีอีก
ไม่พบว่ามีการซื้อขายหุ้นกันจริง
ถ้าขายกันจริงซื้อขายกันจริงโอ้โหมันไม่ต่ำกว่า๑๒๐ล้านบาท
แล้วไม่ปรากฏว่าคุณศักดิ์สยามแจงบัญชีทรัพย์สินในส่วนนี้เลย
ที่แปลกก็คือนอมินีผู้ถือหุ้นบริษัทร้อยล้าน

นอมินีคนนี้แจ้งข้อมูลรายได้น้อยมากจนน่าสงสัย
ทั้งที่เขาสามารถซื้อต่อที่ดินในพื้นที่พิพาทเขากระโดง

ซื้อหุ้นห้างหุ้นส่วนทั้งหมดมาจากคุณศักดิ์สยาม
และยังบริจาคเงินให้กับพักภูมิใจไทยอีกค่ะ
เกือบทุกงานที่ท่านประธานเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
มีคู่เทียบอยู่รายเดียวครับ
และที่สุดยอดกว่านั้นครับคือคู่เทียบรายนี้
คือบริษัทที่บริจาคเงินให้พักภูมิใจไทย

เดือนเดียวกับที่นายเอบริจาคให้พักภูมิใจไทยนั่นแหละครับ
ไอ้แบบนี้เอาไปให้ใครดูเขาก็ว่าหัวครับ
เอาธุรกิจตัวเองเข้ามารับงานกระทรวงที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีก็ว่าผิดแล้วครับ
ไม่พอครับยังมีพฤติกรรมที่เป็นการหัวประมูลอย่างชัดเจนครับ
เดี๋ยวต้องรอฟังคุณศักดิ์สยามชี้แจง หน้ากำลังกำลังไล่ไล่อภิปรายกันอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
เนื้อหาสาระวันนี้ถือว่าเข้มข้นทีเดียวนะครับทุกผู้ชมครับวันลง
คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงสสในสภาเนี่ย รัฐมนตรีแต่ละคนสิบคนเนี่ยแล้วก็รวมทั้งพลเอกประยุทธ์นายกด้วยเนี่ย ต้องได้สองร้อยสามสิบแปดขึ้นไป ค่ะ
ทีนี้เขาก็โหวตกันในสภานั่นแหละแต่ว่าตรงนี้ฮะ เผื่อท่านผู้ชมอยากจะโหวตคู่ขนานนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่กลุ่มนักวิชาการของสี่มหาวิทยาลัยนะครับมีธรรมศาสตร์นิด้า นะมีศรีนครินทรวิโรธมีมรังสิตด้วย
เทวานรุมิตรกุลเป็นผู้ประสานนะครับ เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเสียงประชาชนเนี่ยร่วมกับไทยรัฐทีวีด้วยนะครับไทยรัฐออนไลน์ด้วย และอีกสามสถานีโทรทัศน์ ร่วมกันทำโครงการเสียงประชาชน
เปิดให้ร่วมลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจทางออนไลน์คู่ขนานไปกับการลงมติของสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ
คือจะเปิดให้ลงมติกันเนี่ยศุกร์ยี่สิบสองกรกฎาคมนี้นะเริ่มตั้งแต่สิบแปดนาฬิกา
แล้วไปปิดการลงมติก็คือยี่สิบสามกรกฎาคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
เพื่อการมีส่วนร่วมในภาคประชาชนอีกทางหนึ่งนะฮะคือคงไม่ได้มีมีผลทางทางสภาในทางกฎหมายหรอก ใช่ค่ะ
แต่ว่าเผื่อเสียงทุกเสียงของประชาชนเนี่ยจะให้ทางฝั่งของรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านเขาได้รับฟังนะฮะ
แต่โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องจะลงมติได้หนึ่งครั้งผลสรุปของเสียงประชาชนจะรู้ผลพร้อมๆกับการลงมติของทางสภาในวันเสาร์นี้ ค่ะ